อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะจากเหตุการณ์ที่เสียบ่อกุ้งถูกเพื่อนรักยิงในพื้นที่จังหวัดนครปฐม
ก่อนจะหลบหนีไปค่ะทางตำรวจภูธรเมืองนครปฐมก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับ
แล้วก็กระจายกำลังออกตามจับกลุ่มแต่ในท้ายที่สุดแล้วเจ้าตัวก็ติดต่อขอเข้ามามอบตัวนะคะ
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันต่อเลยค่ะ
ถุนบ้านของนายนัทธวุฒิไทยยิ้มตำบลดอนยายหอมอำเภอเมืองนครปฐม
มีการตั้งวงสังสรรค์ในหมู่เพื่อนฝูงเป็นประจำทุกวัน แต่วันนี้มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
เมื่อการพูดคุยกับนายณัฐพงษ์มณีโชติหนึ่งในเพื่อนสนิทเกิดปัญหา
ประกอบกับความมึนเมาจากฤทธิ์เบียร์ทำให้นายณัฐวุฒิก่อเหตุใช้ปืนขนาดเก้ามมยิงนายณัฐพงศ์
เสียชีวิตจมกองเลือดที่เปลยวนใกล้กับวงสังสรรค์ของเพื่อนฝูง
มีบาดแผลถูกยิงระยะเผาขนที่หัวไหล่สามนัด ท้ายทอยหนึ่งนัด เฉียดเข้านิ้วมือซ้ายหนึ่งนัด
หลังเกิดเหตุนายณัฐวุฒิได้ขับรถกระบะป้ายแดงหลบหนี
สำหรับนายณัฐวุฒิและนายณัฐพงศ์ก่อนหน้านี้เป็นเพื่อนรักกันมาก่อน
และเคยมีเรื่องบาดหมางกันจนเลิกคบกันไปพักหนึ่ง

เนื่องจากมีอาชีพเลี้ยงกุ้งเหมือนกัน
แต่มาระยะหลังนายนัทวุฒิมักคิดไปเอง
ว่านายนัทพงศ์แอบชอบนางสาวอุ้มแฟนสาวของตัวเอง
ขณะที่นางสาวอุสากล่องเงินแฟนสาวของผู้ตายบอกว่า
เธอคบหากับผู้ตายมานานกว่าสี่ปี
เธอเสียใจมากไม่อยากเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

มักจะนอนอยู่ที่บ่อกุ้งใกล้กับที่เกิดเหตุ
ส่วนเธอนอนอยู่ที่บ้านพักห่างจากจุดเกิดเหตุเพียงหนึ่งกิโลเมตร
ช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สองถึงสาม นัด

กระทั่งเพื่อนบ้านมาบอกว่านายแบงค์ถูกยิงเสียชีวิต
จึงรีบมาดูพร้อมกับนางโปร่งมณีรุ่งสุวรรณ
อายุห้าสิบสามปีแม่ของนายนัทพงศ์
ที่เสียใจอย่างหนักร้องไห้จนเป็นลมล้มพับไป

แล้วใครโทรคือมีคนโทรไปบอกว่า

ไม่รู้ค่ะหนูมาถึงก็เห็นเขาตายแล้วอะ

ตอนที่ได้ยินปืนเสียงดังกี่นัด

นัดหรือสามนัดก็ไม่รู้ค่ะแล้วก็เงียบ
หลังเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวนได้กระจายกำลังออกติดตามนายณัฐวุฒิ
โดยคาดว่ายังหลบหนีกบดานอยู่ตามบ้านเพื่อนหรือบ้านญาติ

ก่อนศาลจังหวัดนครปฐมจะออกหมายจับนายนัทวุฒิ
จากนั้นตำรวจชุดสืบสวนก็ออกล่ากดดันให้เข้ามอบตัว
กระทั่งเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
ญาติได้พานายนัทวุฒิเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
ซึ่งเจ้าตัวสารภาพเป็นคนก่อเหตุยิง

เนื่องจากไม่พอใจที่ผู้ตายมาแซวภรรยาหลายครั้ง
และมีการเรียกมาพูดคุยกันแล้วแต่ยังไม่ยอมหยุด
กระทั่งล่าสุดได้ส่งจูบให้ภรรยา
จึงไม่พอใจอ้างว่าก่อนก่อเหตุผู้ตายพยายามชักปืนมายิง
จึงตัดสินใจใช้อาวุธปืนยิงใส่ผู้ตาย
ให้การว่ายังไงบ้างครับ ก็ให้การว่า ฝ่ายของเจ้า ที่เสียชีวิตเจ้าแบงค์เนี่ยนะฮะ ก็ไป แซวภรรยา
เขาอะไรอย่างเงี้นะฮะแล้วก็มีการเหมือนจะอาวุธปืนมาจะทำร้าย

เลยใช้วุฒิปืนของเขาก่อเหตุในครั้งนี้ครับผม
ก็ครับ อันนั้นเป็นคำกล่าวอ้าง ครับผม
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อแจ้งข้อเก่าหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

ปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน